มาเรื่องการเตือนภัยอุบัติเหตุกันบ้างดีกว่านะครับ
กล้องหลังรถคันหนึ่งเผยถึงเหตุระทึก
รถกระบะขนของเกิดอุบัติเหตุกระทันหัน
เหตุเพราะว่าล้อมันหลุด
เหตุเป็นอย่างไรติดตามเลยในช่วงตลอดข่าว

นี่ดูสิครับโอ้โหไปคว่ำอย่างนี้เลยนะ
เหตุเพราะว่าเห็นไหมเห็นไหมมีอะไรหลุดออกมา

ล้อหลุดเอารถมาอยู่พลิกคว่ำแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ
ใหญ่อำเภอสามโคกจังหวัดปฐุมธานี
จากในคลิปจะเห็นว่าสาเหตุที่รถกระบะคันดังกล่าวเสียหลักพลิกคว่ำ
เนื่องจากล้อรถมันหลุดจนคนขับควบคุมรถไม่ได้
พร้อมระบุข้อความว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดรอรถหลุดต่อหน้าเลย
อะแล้วคนขับเป็นอย่างไรกันบ้างคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนสาเหตุเขาก็คาดว่าน่าจะล้อหลุดนั่นแหละครับ
เพราะว่ารถบรรทุกของมาน้ำหนักเนี่ยอาจจะเกินหรือเปล่า
หรือว่าไม่ได้เช็คว่าล้อของคุณเนี่ยมันพร้อมใช้งานหรือไม่
เพราะฉะนั้นการเช็คสภาพรถก่อนใช้งานเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ที่ใช้บรรทุกคงบรรทุกของ
จำเป็นมากที่จะต้องเช็คว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้หรือไม่
อย่างน้อยต้องเช็คว่าลมยางมันยังดีพอหรือเปล่

ใช่ค่ะอันนี้เพื่อความปลอดภัยจริงใส่ใจรายละเอียดกันด้วยนะคะ